ขับรถคุณพ่อขับรถจะไปรับปริญญาลูกสาว

จังหวะรถติดไอ้เสาเข็มที่ตอกไป

นี่กล้องหน้ารถจับไว้ได้

โอ้โหนี่หวาดเสียวกว่าข่าวผมเยอะเลยเพราะว่า

ถ้าเกิดสมมุติว่าคันที่มีกล้องหน้ารถอยู่
ขับจี้คันหน้าแบบว่าท้ายชนชนหน้ารถน่ะ
ฟาดเข้าที่นั่งคนขับเต็มเลยนะ

นี่เป็นเสาเข็มภาษาอะไรเนี่ยล้มลงมาขนาดนี้เนี่ย

พบคบจบแต่ปางก่อน
โพสต์เอาไว้บอกนั่งดูและนั่งคิด

กับการทำงานที่ฝากไว้ให้คิดและพิจารณา

กับความสำเร็จของลูกที่จบการศึกษาซะแล้ว

หลายคนที่เห็นคลิปนี้เนี่ยโอ้โหแสดงความคิดเห็นกันเยอะทุกคนอันดับแรกบอกโอ้ยกมือ
บอกโล่งใจเลยโล่งใจที่เสามันตกลงมาระหว่างกลางรถสองคันพอดีไม่ได้ตกใส่รถแต่หลาย คนบอกเลยนะว่าต้องตรวจสอบหน่วยงานที่กำลัง อืม
เสาเข็มอยู่เลยว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปตรวจสอบให้นะคะ มันที่ไหนเนี่ยครับ
เชียงใหม่ค่ะพี่เบิร์ตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ลงพื้นที่ไปดูเขาบอกว่าคนงานเนี่ยตอกเสาเข็มปักอยู่เกาะกลางถนนสี่ต้น
แต่จังหวะที่ทีมข่าวเราลงไปไม่เจอปั้นจันไม่เจอคนงานแล้วนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับนางสาวนันทนาเธอเป็นเจ้าของเขียงหมูเห็ง
อยู่ร้านบ้านแม่โป่งซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งสีขาวที่อยู่ข้างหน้าเห็นไหม
คันเก๋งสีขาวข้างหน้านี่แหละรถเธอ
เธอบอกว่าเธอขับรถเข้าไปในเมืองเชียงใหม่จะไปซื้อของมาขาย
ก็ขับไปตามถนนดอยสะเก็ดก่อนถึงแยกสารเด็กถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นแล้วล่ะว่ามีปั้นจันกำลังตอกเสาเข็มอยู่ตรงเกาะกลางถนน
เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรจังหวะรถติดได้ยินเสียงดังโครม
มาจากท้ายรถตกใจเลยค่ะตอนแรกนึกว่าโดนชนท้ายหรือเปล่า
แต่พอลงไปดูเท่านั้นแหละโอ้โหมันหวาดเสียวยิ่งกว่าโดนรถชนท้ายอีก
เพราะมันคือเสาเข็มที่ฟาดลงมาเต็มแบบนี้
หลังเกิดเหตุเธอก็ยังขับรถไปซื้อของที่ตลาดนะคะ
แล้วก็เห็นเพื่อนโพสต์คลิปกล้องหน้ารถก็เลยรู้ว่ารถคันหลังเป็นรถเพื่อนเธอเอง
แล้วรถเพื่อนก็หวิดจะถูกเสาเข็มทับอยู่เหมือนกัน
โอ้โหนี่รอดตายกันทั้งคู่แบบฉิวเฉียดเลยนะ
ตอนนั้นช่วงนั้นเป็นติดไฟแดงเนอะแล้วก็จอดทิ้งไว้จอดแป๊บนึงแล้วก็ได้ยินเสียงตุ้ม คือมันสะเทือนเลยรถเราสะเทือนเลยแล้วก็เอ๊ะคิดก็หันไปมองเคนเคนก็ยังอยู่ในใจก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาตอกเสาเข็มหรือว่าอะไรเราก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเนาะ ทีนี้เราก็เอะใจ
ไปดูเอ๊ะหรือว่าใครชนท้ายเราหรือว่าอะไรเพราะมันดังมันสะเทือเลยเพราะว่าในรถเราเปิดเพลงอยู่
คือยาวประมาณสองเลนค่ะควบประมาณสองเลนสองเลนได้อะสองเลนใหญ่อะ
แล้วก็มองพี่เคนแล้วทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็เดินมาใกล้เราแล้วบอกว่า
ไม่โดนรถครับเฉียดเฉียดไปเขาพูดอย่างนี้เฉียดไป
แล้วก็มันอาการแบบแล้วก็เอ๊ะงงอยู่นิดนึง
แล้วก็เดินขึ้นรถไปแล้วขยับรถ
เห็นคลิปอีกทีกลางคืนเป็นเพื่อนเพื่อนโพสต์ลงในเฟสว่า
เขาก็ตกใจเพราะว่าเขาจะไปรับปริญญาลูกเขา
แบบเกือบจะไม่ได้เห็นหน้าลูกเขาแล้วเพราะว่า
เสาไฟฟ้าตกต่อหน้าเขาเลย

ที่เขาลงโพสต์ในเฟซบุ๊คเราก็เห็นแล้วก็ตกใจว่าเอ้ยคันหน้ามารถเรานะคือเขาไม่รู้ว่าเป็นรถเราเหมือนกัน นี่ค่ะพี่เขาเลยบอกพี่นันทนาฝากบอกนะคนงาน
คอบการทำงานมากกว่านี้หน่อยนะคะอย่างน้อยมีป้ายมีกลวยยางวางกั้นหรือเอาให้ดีนะปิดถนนไปเลยเถอะ ป้องกันความปลอดภัยและความสูญเสียที่มันอาจจะเกิดขึ้นน่ะ มันไม่น่าเกิดขึ้นนะเรื่องแบบนี้ นะครับยังไงต้องสอบสวนกันหน่อยนะ คือดิฉัน หวาดเสียวนะ